เมื่อวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่ก่อเหตุอุกอาจมากครับคุณผู้ชมครับ
เข้าไปในร้านขายยาแห่งหนึ่งที่บางแสนจังหวัดชนบุรี
ข่มขืนผู้ช่วยเพศรัชกรสาว

แล้วก็หลบหนีไปวันนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
โดยวันนี้พลตำรวจโทจิติรอดบางยาง

พร้อมด้วยตำรวจสพแสนศุกร์จังหวัดชนบุรี
แถลงผลการจับกลุ่มนายสมเจนเตชมาอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับที่ก่อคดีใช้มีด
จี้ชิงทรัพย์ร้านขายยาแล้วก็ลงมือข่มขืน

ซึ่งเป็นพนักงานขายยาในร้านดังกล่าว
ก่อเหตุไว้เมื่อคืนวันที่สามสิบธันวาคมที่ผ่านมา
ก็ไปจับได้แถวริมถนนสายเจ็ด
ตำบลหนองข้างคอกในพื้นที่ชนบุรีนะฮะ
พอจับได้แล้วก็พาตัวไปทำแผนนะครับ
ก็เริ่มต้นจากผู้ต้องหาที่ขี่รถจักรยานยนต์
จอดที่หน้าร้านขายยาที่อยู่ที่ถนนบางแสนสาย๒
ตะบนแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
คือพอมาถึงเนี่ยก็ทำทีมาขอซื้อยาหอมนะฮะ
ซึ่งมีผู้ช่วยเพศรัชกรสาวที่เป็นพนักงานขายยา

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักห้าทุ่มนิดนะคะห้าทุ่มสิบนาที
คือเหมือนตอนแรกเนี่ยคนร้ายมาขอซื้อยาก่อนหนึ่งขวดสิบบาทค่ะ
ซื้อเสร็จก็ออกจากร้านไปก่อนไปสูบบุหรี่
ดื่มเหล้าแล้วก็อ้างว่าเกิดอารมณ์ทางเพศ
กลับเข้ามามาขอซื้อยาหอมทำทีเป็นขอซื้อยาหอมเพิ่ม
คือตอนที่เข้ามาแล้วก็ทำทีเป็นออกไปสูบบุหรี่อยู่แถวร้านเนี่ยคงเล็งไว้แล้วล่ะ

กะว่าจะมาชิงทรัพย์อะไรด้วยนะครับ
พอกลับเข้ามาอีกรอบนึงมาขอซื้ออีกรอบนึงเนี่ย
ทีนี้ใช้มีดจี้คอเขาบังคับให้หมอบลงใช้เชือกมัดขากับแขน
แล้วก็เดินไปปิดประตูร้านนะฮะ ค่ะ
ก่อนจะกลับเข้ามาแล้วก็ลงมือข่มขืนเหยื่อ
ก่อนจะลื้อค้นเอาทรัพย์สินแล้วก็หลบหนีไป
ผู้ต้องหาสารภาพว่าตั้งใจทีแรกเนี่ยจะใช้มีดมาจี้ชิงทรัพย์เท่านั้น
แต่ยอมรับว่าพอเห็นพนักงานสาวของร้านหน้าตาสวยก็เลยเกิดอารมณ์ทางเพศ
ค่ะอาศัยจังหวะที่ผู้ช่วยเพศรัชกรเขากำลังก้มเก็บเงินใส่ลิ้นชัก
จังหวะนี้แหละค่ะคนร้ายก็ใช้มีดคัตเตอร์ไปจี้
บังคับให้นอนลงกับพื้นเอาเชือกที่เตรียมมามัดมือ
แล้วก็ปิดประตูร้านข่มขืน
คือตั้งใจมาจี้ชิงทรัพย์เลยเนี่ยแล้วมาข่มขืนด้วยเนี่ย
แต่ว่าบอกว่าไม่ได้ตั้งใจข่มขืน
แต่ตำรวจก็ถามนะว่าอ้าวแล้วเชือกที่เตรียมมาล่ะ
มัดมือเขาเนี่ยเหมือนกับตั้งใจเตรียมตัวมาจะมาข่มขืนหรือเปล่า

ก็มาตอนนั้นแหละครับตอนที่เดินเข้าไปรอบแรกนะครับ

แล้วมีดเวิร์ดอะไรเตรียมมาเลยนี่หว่ามันดูรอบแรกไงอะ
มีดมันติดตัวอยู่ป่ะไงไปเอามาจากไหน
เข้าไปรอบแรกนะครับแต่ยังก็อยู่ในกระเป๋า
แต่ยังไม่ได้ทำอะไรพี่เขา แสดงว่าเรารู้ก่อนเราเตรียมมาก่อน
เพื่อ ใช่ไหม

ว่ายังไม่มั่นใจหรือยังไม่มีโอกาสใช่ไหม ครับไม่มั่นใจ
นี่ฮะ

เจ้าหน้าที่ก็ส่งไปดำเนินคดีต่อนะครับ

คือทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจากตำรวจไปอายการหรือว่าไปศาลเนี่ย
เขาดูจากหลักฐานต่างด้วยนะคุณเขียนมาสอน
คือเป็นการก่อเหตุซึ่งหน้าหรือว่าคุณตระเตรียมมาอย่างดี

มีทั้งมีดคัตเตอร์มีทั้งเชือกที่ไปมัดมือเขานะคะ
แล้วก็ลักทรัพย์ไปเนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือไปหนึ่งเครื่อง
เอาเงินสดไป เจ็ดพัน บาทรับสารภาพว่าติดพนันออนไลน์
แล้วก็จะเอาเงินไปใช้หนี้ก็เลยมาก่อเหตุค่ะพนันอีกแล้ว